มาดูเรื่องของการมันมันซับซ้อนมากเลยค่ะ
คือที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยเรารายงานข่าวก่อนหน้านี้บอกว่า
มีกลุ่มชายชะกันแปดคนมาจับตัวผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปี
เรียกค่าไทย หนึ่งจุดห้า ล้านบาท
แล้วปรากฏว่าเรื่องของการเรียกค่าไถ่เนี่ย
ล่าสุดมันมีเงื่อนงำออกมานะฮะมันสลับซับซ้อนมาก

กรณีที่กลุ่มชายชะกันจำนวนแปดคน
ไปอุ้มตัวนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือว่าจรวดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งจรวดเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ตำบลลำปัมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ก่อนที่จะมีการโทรศัพท์กลับมาที่บ้าน
ระบุบอกว่าให้นำเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ไปให้กับกลุ่มชายชะกันแปดคนเพื่อแลกกับอิสรภาพ
แต่ปรากฏว่าญาติญาติไม่ยอมได้รวมตัวกัน
บุกไปชิงตัวประกันคืนกันเองที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
ก็เลยทำให้เกิดเหตุยิงต่อสู้สุดระทึกกันขึ้น
ที่สุดแล้วก็มีการสามารถช่วยตัวนายสิทธิเดช
ก็คือนายจรวดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ล่าสุดในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องมันกลับตลปัดนะครับ
เพราะว่ากลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ย
ได้มีการไปแจ้งความที่สพนาขยาดจังหวัดพัทธลุงเนี่ยคุณผู้ชม
หลังตกเป็นประเด็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับฝ่ายญาติของนายสิทธิเดช
ฐานหน่วงเหนียวกักขังปล้นอาวุธปืนสี่กระบอก
และข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่รวมถึงปล้นเงินสดไป สองหมื่น บาท
นอกจากนี้นะคะ ยังนำทางพาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ย
แล้วก็รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยนะ
จุดที่มีการปล้นปืนและชิงตัวนายสิทธิเดช
ริมถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
โดยในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืน
จำนวนหลายปลอกค่ะตกอยู่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ก็จะเก็บปลอกกระสุนปืนดังกล่าวไปตรวจสอบ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยห้ามผู้สื่อข่าวนะ

ขณะเดียวกันพอเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียหาย
พบว่าถูกปิดเงียบนะคะไม่มีใครอยู่นะคะ
เพราะเกรงว่าอาจจะได้รับอันตราย
โดยที่ไม่ทราบว่าตอนนี้คือไปอยู่ที่ไหน
ขณะที่นายสิทธิเดชหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ไม่มีใครทราบ
ขณะที่ญาติของนายสิทธิเดชบอกว่า
ช่วงที่นายสิทธิเดชถูกจับตัวไปเรียกฆ่าไถ่

ช่วงที่นายสิทธิเดชถูกจับตัวไปเรียกฆ่าไทย
ทางญาติได้มีการติดต่อหานายตำรวจระดับสูง สองถึงสาม นาย
แต่ทุกคนปฏิเสธให้การช่วยเหลือเพราะว่าเหตุดังกล่าว
จึงทำให้เกิดการระดมพลคือญาติกันเนี่ย
รวมตัวกันประมาณสักยี่สิบคน
เพื่อนำกำลังไปบุกแล้วก็ปิดล้อมช่วยเหลือตัวประกันกันเอง
กลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นกลางถนน
มีเสียงปืนดังขึ้นจากฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่า
มีตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนาย
ก็เลยนำตัวไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า
เจ้าหน้าที่นายนั้นได้หลบหนีออกไป
ทั้งที่ว่าก็ใส่ชุดคนไข้ด้วยนะ
และสุดท้ายจึงมีการมาแจ้งความกลับฝ่ายญาติของนายสิทธิเดชดังกล่าว
ก็คือมีการแจ้งกันไปแจ้งกันมา
เบื้องต้นค่ะพันธุ์ตำรวจโทพินิษฐ์ฤทธิเดช

ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งความ

หลังจากที่มีการแจ้งความแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็ต้องเรียกตัวผู้เสียหายที่เป็นตำรวจ
ชุดสืบสวนมาสอบหาสาเหตุแล้วก็ที่มาที่ไป
แล้วก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบต่อไป
สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ทราบเลยนะคะว่า
มันเป็นการเรียกค่าไถ่จริงหรือเปล่า
แต่ทางตำรวจที่ถูกอ้างตัวว่าเป็นชายชะกันแปดคน
ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นตำรวจแจ้งความกลับไปแล้ว